คุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์พายุโซนร้อนโนอึนพัดถล่มประเทศไทยกันต่อนะคะ
อย่างที่บอกว่าพายุลูกนี้จะอยู่กับเราเนี่ยวันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์เลย
ครับซึ่งภาคอีสานของไทยเนี่ยโดนไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงนะคะเดี๋ยวพาไปไล่ดูเลยค่ะ
ยะโสธรก่อนเลยละกันนะคะมีฝนตกหนักตลอดทั้งคืนจนถึงช่วงบ่ายนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นน้ำท่วมขังถนนหลายสายเลยค่ะ
ซึ่งบริเวณถนนรัตนเขตที่ตัดกับถนนเทศบาลหนึ่ง
หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะโสธรน้ำเนี่ยท่วมขังสูง ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ
ยี่สิบสาม ตั้งแต่จุดป้อมตำรวจทางหลวงยโสธร
มูงนาเขาเขตเทศบาลเมืองนโยยระโยชน์ยโสทร
น้ำก็ท่วมขังสูงตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่รายหนึ่งบอกว่าพายุโนอึนเนี่ยรุนแรงกว่าพายุโพดุลเมื่อปีที่ผ่านมาอีก
เพราะว่าโนอึนตกวันเดียวเนี่ยน้ำท่วมขังสูงกว่าพายุโพดุลที่ตกนานสามวันอีกค่ะ
ส่วนที่อุบลราชธานีมีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะคะ
พลัดตกลงไปในน้ำสะพานบ้านบากชุม

ค่ะหน่วยกู้ภัยช่องเม็กได้รับแจ้งมาก็เลยรีบไปช่วยเหลือ
น้ำไหลแรงมากนะคะสุดท้ายก็ช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ

ท่านผู้ชมครับสถานการณ์น้ำท่วมที่ชุมชนภูหลวงถนนสถิตนิมานการ
นะครับที่อำเภอพิบูรมังสาหารจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
น้ำจากห้วยไผ่แล้วก็ห้วยชันไหลมาบรรจบกันแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำมูล
ตอนนี้นี่ฮะค่ำวันนี้เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วนะครับ
หลังจากฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนโนอึนนะครับ
ห้วยชันเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เพราะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแล้วก็เอ่อท่วมเข้ามาอย่างรวดเร็ว
ตั้งแต่เที่ยงวันนี้นะครับจนตั้งตัวไม่ทันนะฮะ เข้าไปไม่ได้แล้วครับ ประมาณเกือบคอครับ ลึกขนาดไหนครับข้างใน แต่ว่าแต่ว่า

ข้างในตอนนี้ออกไม่ได้เลย ของเก็บไม่ทันสักอย่างเลยข้างล่างครับ ครับเก็บไม่ทันครับ เพราะมันมาเร็วกว่ากว่าทุกปีครับ ปีนี้มาเร็ว ที่เห็นยืนกันอยู่เกือบถึงเอว
ด้านในเนี่ยคุณลุงแกบอกว่ามิดถึงคอ

เดี๋ยวรอเช้าถึงจะเข้าไปดูได้ข้าวของเก็บไม่ทันแล้ว
เขาบอกว่าช่วงเที่ยงเนี่ยมันท่วมแบบสูงเร็วหนักมาก

ต้องฮะนี่คือเท่าที่เอาออกมาได้

ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านในชุมชนวังดู่ซอยภูหลวงหนึ่งนะครับ
บอกว่าคืนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อฮะ
ถ้าฝนไม่หยุดตกไม่รู้ว่าน้ำจะเป็นยังไงมาอีก
ตอนนี้ขนของขึ้นไปอยู่ชั้นสองแล้วนะฮะ

เพราะว่าบ้านตัวเองบางทีก็บางบ้านก็บอกไม่กล้าอยู่

กลัวน้ำมาแรงแล้วแบบจะพัดถล่มบ้าน
กว่าเดิมค่ะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เที่ยงแล้วเก็บ
แล้วก็หอบลูกไปอยู่ตรงนั้นน้ำมันเยอะมันขึ้นเยอะแล้วเราออกไปไม่ได้มีลูกน้อยด้วยยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่รอลูกชายสั่ง
คุณปิยชาติบอกว่าณขณะนี้
น้ำในพื้นที่ที่ท่านดูเมื่อสักครู่นี้

ฝนในพื้นที่ยังตกอยู่ไม่รู้ว่าคืนนี้ชาวบ้านจะเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะเท่าที่ดูคอมเมนต์จากคุณผู้ชมเนี่ย
อีสานทั้งภาคกลางตอนนี้ฝนตกหลายพื้นที่แล้วนะคะ